อย่างที่เกริ่นไว้นะฮะเรื่องวุ่นเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้
เจ้าของบ้านตัวจริงสร้างบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักตากอากาศอยู่ที่จังหวัดเลย
ปรากฏว่าเธอก็ไม่ค่อยมาอยู่หรอก
แต่มีชายนิรนามเข้ามาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ครอบครองเป็นเจ้าของเลย
แล้วก็อ้างบอกว่าซื้อบ้านหลังนี้มาห้าล้าน
และเปลี่ยนแปลงสภาพภายในซะแบบเละแบบนี้

แล้วเขาก็อยู่ที่นี่มาเกือบปีนะคุณผู้ชมไม่ได้มาอยู่แค่คืนสองคืน
ไปบ้านเลย ไม่รู้เลย ใช่ของของเขาน่ะพังหมดเลยโซฟาโซฟาอย่างน่ะ แค่ว่า

บ้านปลาแล้วก็มา ทาสีมันอย่างของไม่หมดทุกอย่างเลย เจอพี่ จูนั่นคือจูนะ เอากับแม่
โอ้โหทาสีใหม่ซะด้วยนะคุณนะนี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ในพื้นที่ตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับได้ยินเสียงผู้หญิงและผู้ชายนะ
คุยกันอยู่บอกโอ้โหทำไมเปลี่ยนแปลงแบบนี้ทาสีสมัยแบบนี้
นิเจอร์สงสัยมันเละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะฮะคนที่พูดเนี่ยแล้วเป็นเสียงผู้หญิงก็คือ
นางกรยาบุตรดีศักดิ์นะครับเป็นคนดูแลบ้านหลังนี้
ซึ่งเป็นญาติกับเจ้าของบ้านตัวจริงเจ้าของบ้านตัวจริงคือนางสาวสุภาวดีรามสิริ
นางสาวสุภาวดีเจ้าของบ้านอยู่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
แล้วก็สร้างบ้านพักตากอากาศหลังนี้ไว้ที่จังหวัดเลยโอ้โหใส่เฟอร์นิเจอร์แบบครบทุกอย่างเลยนะ
แต่ไม่ได้เข้ามาอยู่นะครับทีนี้พอไม่ได้เข้ามาอยู่ก็เลยกะจะประกาศขาย
ก็เลยให้ผู้ดูแลบ้านคือนางกรยาเข้ามาตรวจสอบสภาพบ้านซะหน่อย
นางกรยาเข้ามาตรวจสอบโอ๊ยคุณดูสิใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้านนะฮะ
คนอยู่ในบ้านก็คือนายธันวายุสามสิบสองปีเป็นชายวิกลจริตที่มีบ้านอยู่แถวนี้แหละครับ
แต่บุกรุกเข้ามาอาศัยในบ้านพักตากอากาศเป็นเวลานานเกือบปีนะฮะ
คอมเมนต์ของชาวเน็ตนะครับเพราะอันนี้เขาลงโลกโซเชียลไว้
ชาวเน็ตบอกว่าโอ้โหคนก่อเหตุอาจจะสติไม่ดี
พ่อแม่ก็รู้เห็นเป็นใจด้วยว่าลูกมาอยู่ที่นี่แต่บอกลูกแล้วไม่ฟัง
ก็เลยปล่อยเลยตามเลยเหมือนเขามาแจ้งเบาะแสด้วยนะ
แล้วก็ซ้ำชายวิกลจริตยังเปลี่ยนแปลงสภาพบ้านจนพังเสียหายหมดนะครับ
นางกรยาผู้ดูแลบ้านเข้ามาเห็นสภาพบ้านของญาติแล้ว
แทบลมจับเลยนะฮะดูคลิปในช่วงจังหวะนี้หน่อยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ
เท่าไหร่ครับ บ้านผม บ้านผมเหรอครับ ซื้อกับผู้ใด ซื้อกับผู้ใดบ้านหลังนี้นะ เออ ไหนครับ ซื้อกับผู้ใด ตรงนี้นะครับ อันอันที่จริงเนี่ยครับ
ผมผมเป็นคนทำบ้านเลยครับเนี่ย ขนของออกไปเลย ขนของออกไป
เจ้าของบ้านมาแล้ว ที่ตรงเนี้ยของฉัน
ไป เออเจ้าไปหา
บ้านเหียง เอาผมเอาสโนดอะไรมันดู เอามาเอามาเลยเอามาบ้างเลย ห้างอันนี้ครับ ผมแจ้งตำรวจนะครับ
เรื่องของพวกเสียงยาวมาหมดเลย สิน เอามามาบอกเลยสิ
โอ้โหเนี่ยผู้ชายคนข้างในบ้านก็แอบอ้างนะ
เป็นเจ้าของบ้านทำบ้านเองซื้อบ้านมาเองนะครับ
ส่วนผู้ดูแลบ้านก็ไล่ให้ผู้ชายคนนั้นออกไปนะฮะ
นางกรยาผู้ดูแลบ้านเล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่าชายปริศนาคนนั้นก็คือนายธันวาอ้างตัวเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
แล้วก็ซื้อบ้านมาในราคาห้าล้านบาทแล้วตกแต่งไปกว่าสองล้านบาท

พร้อมกับโชว์โฉนดที่ดินซึ่งเป็นการถ่ายเอกสารมา
และนำปากกาสีแดงมาเขียนตราครุฑไว้อีกด้วยคุณ

ทีนี้นางกรยาผู้ดูแลบ้านหลังนี้จริงแล้วก็ไปแจ้งตำรวจสพวังสะพุงนะครับ
แล้วก็แจ้งกำนันเขาหลวงเดินทางลงพื้นที่มาตรวจสอบ
พบว่านายธันวาผู้ชายคนนี้มีอาการสภาพจิตไม่ปกตินะครับ
ตำรวจก็นำตัวออกจากบ้านหลังนี้พาไปสอบปากคำที่สพวังสะพุง
แล้วก็ตรวจสภาพจิตอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์นะครับ
ส่วนคุณยายตันนางสุภาพดวงสลัด

เป็นพี่สาวของเจ้าของบ้านตัวจริง
คุณยายพอรู้ข่าวคุณยายก็เล่าให้ฟังบอกว่า
น้องสาวของฉันซึ่งเป็นเจ้าของบ้านตัวจริง
เขาอยู่ที่อื่นเขาอยู่ที่หัวหินนะ
ซื้อบ้านพักตักอากาศหลังนี้ที่จังหวัดเลยเอาไว้
ซื้อไว้ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว
แต่ก็ไม่รู้แหละโอ้โหผู้ชายคนนั้นมาจากไหน
สะดอกกุญแจเข้าไปอาศัยอยู่ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วคุณนะ
เปลี่ยนแปลงสภาพบ้านไปหมดเลยนะครับ
ทาสีใหม่ด้วยจากสีขาวสะอาด
กลายเป็นสีแดงสีชมพูเมื่อกี้
เออแล้วก็เอาฟอร์นิเจอร์ออกมาพังเสียหายหมดนะครับ
พอตำรวจกว่าสิบนายมาถึง
ปรากฏผู้ชายคนนี้ก็ไล่ตำรวจด้วยนะครับ

ว่ามาบุกลุกบ้านเขานะฮะ ตอนนี้เขาก็สงสัยอยู่ ไม่มีไม่รู้จัก สงสัยจะตัดกุญแจหรือไงไม่รู้ขนของอะไรอะไรออกมาทำสีบ้านเขาสีขาว ไปทำบ้านเขาสีแดง ไม่รู้ว่าเก้าอี้เครื่องใช้เครื่องอะไรมาทำใหม่หมด
คุณยายพี่สาวเจ้าของก็บอกว่าโอ้โห
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะยังไงดีล่ะเพราะว่าทรัพย์สินมันเสียหายไปหมดเลย
แล้วก็คนที่เข้าไปบุกรุกภายในบ้านเข้าไปอาศัยอยู่ เจ็ดแปด เดือนเนี่ย
ตำรวจควบคุมตัวไปแล้วก็ต้องตรวจเรื่องของสติด้วยนะฮะ
เรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ

ไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลยคุณ เหตุการณ์นี้เหมือนกัน นั่นสิครับ